มาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันหน่อยดีกว่า
หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูว่ามินพีชยาจะไม่อยู่กับช่องเดิม
นั่นก็คือช่องเจ็ดแล้วก็ติดปีกบินเป็นอิสระหาช่องใหม่
และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะผู้บริหารช่องสามลงรูปเองเลยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะข่าวลือเขาบอกอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ายังไม่ได้ตัดสินใจไปบ้านหลังใหม่ที่ไหนนะ
แต่ว่าล่าสุดเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้ภาพนี้เลย
คุณดิวปิ่นกมลค่ะผู้บริหารช่องและผู้จัดละคร
ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับนักแสดงสาวมินพีชยา
พร้อมกับบอกด้วยว่าดีใจที่ได้เจอนะคะ
ซึ่งเหล่าแฟนละครก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งเสียงเฮกันยกใหญ่ว่า
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามีนได้ประกบคู่กับพระเอกลูกหม้อของช่อง

มันก็ดูเข้ากันเข้ากันอยู่เหมือนกันนะคะ

ก็อยากจะเห็นมินได้เล่นละครประกบคู่เรื่องแรกเลย

งานนี้จะสมใจแฟนละครหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าดูว่าความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ

น้องโบเมลดาเนี่ยก็เคยแชะภาพคู่กันกับคุณดิวในห้องทำงานแบบนี้แหละ

และตอนนี้ก็มีละครเรื่องแรกประกบคู่กับ
พระเอกสุดฮอตณเดชนคุกิมิยะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ถ้ามองอีกในหนึ่งช่วงนี้เดือนธันวาใกล้เทศกาลไง
อาจจะเดินทางไปสวัสดีปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างช่องอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
แต่ว่านั่นแหละแฟนก็ลุ้นว่าอยากให้มีละครกับพี่หมากเลยนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องแรกชอบการเคาะการจัดวางมากเลย
เออก็จินตนาการกันไปได้นะก็รอลุ้นกันต่อไปนะ
ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะย้ายค่าย
ย้ายสังกัดหรือว่าจะผันตัวเองไปเป็นฟรีแลนซ์ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ